เกริ่นเอาไว้เรื่องของนักธุรกิจสาวที่มาร้องให้สายใหม่ต้องรอดช่วยเธอด้วยนะคะ
เพราะว่าถูกหมอดูชื่อดังที่กาญจนบุรีหลอกให้หลับนอน
โดยอ้างว่าจะช่วยแก้คุณสัยแล้วก็เสริมพลังให้สามีเนี่ยกลับมารักเธอ นะคะ ครับ
ไม่ใช่หลอกแค่นี้นะคะยังหลอกเธอให้สูญเงินไปกว่า สิบสี่ ล้านด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องของเธอกันหน่อยนะคะคุณเอนามสมมุติละกันนะคะ
เป็นนักธุรกิจหญิงอายุ สามสิบ ปี ก็รวบรวมหลักฐานต่างๆนะคะ
ไปร้องกับสายใหม่ต้องรอดบอกช่วยเธอด้วยค่ะ
เพราะว่าถูกหมอดูชื่อดังหลอกให้หลับนอนด้วย
แล้วสูญเงินไปกว่า สิบสี่ ล้านบาท โดยเล่าว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ

ไปดูดวงที่สำนักของหมอดูคนนี้ที่กาญจนบุรี
แล้วทายแม่นนะก็เลยเชื่อถือ

ก็ยังติดต่อหมอดูคนนี้ให้มาดูห่วงจุ้ยที่บ้าน
แล้วตอนที่มาดูฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ยหมอดูก็ทักบอก
มีสีหน้าหมองคล้ำนะเหมือนกับถูกคุณสัย
ต้องรีบแก้นะไม่งั้นจะไม่ทันการ
ปรากฏว่าหมอดูทำพิธีแก้คุณสัย
ด้วยการกอดจูบรูปคลำ

แต่ก็ไม่คิดอะไรเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นพิธีกรรม

และก็ยังเข้าพิธีแก้คุณสัยในลักษณะแบบนี้ถึงสองครั้ง
จนกระทั่งเดือนมีนาคมปีหกห้าค่ะ
หมอดูทักคุณเอบอกว่าสามีแอบนอกใจ
ต้องทำพิธีเรียกสามีให้กลับคืนมา
คุณเอก็เชื่อนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยเธอบอกว่า
หมอดูให้เข้าไปในห้องนอนที่สำนักให้ถอดเสื้อผ้า
แล้วบอกว่าจะต้องมีเพศสัมพันธ์กับหมอดู
เนี่ยค่ะเพื่อเป็นพิธีเรียกสามีให้กลับคืนมา
บอกด้วยความที่อยากให้สามีเลิกนอกใจและกลับมารัก
สุดท้ายเธอก็ยอมมีเพศสัมพันธ์กับหมอดู
หลังจากนั้นเธอบอกว่าหมอดูพยายามยุแห่
ให้ตัดขาดกับสามีจนสุดท้ายต้องเลิกรากับสามีจริงค่ะ
หมอดูเนี่ยนะคะบอกกับคุณเอบอกว่าต้องคบหากับเขา
ฉันสามีภรรยาแล้วจะช่วยเพิ่มพลัง
จะทำให้เรียกสามีกลับคืนมา
คุณเอก็ทำตามคือคนมีความทุกข์นะคะครับ
ในช่วงที่คบหากันเนี่ยเธอบอกว่า หมอดูคนนี้หลอกให้โอนเงินไปให้
เพื่อทำพิธีกรรมต่างหลายครั้ง
นับตั้งแต่ปี หกห้า จนถึงปัจจุบันเธอสูญเงินไปกว่า สิบสี่ ล้านบาท
แล้วเธอบอกว่ายังทราบข้อมูลจากผู้หญิงอีกหลายคน
ที่ถูกหลอกในลักษณะแบบเดียวกัน
ถึงขั้นต้องจัดคิวให้ผู้หญิงเนี่ยเวียนกันเข้าไปหลับนอนกับหมอดูคนนี้
ซึ่งเธอบอกว่าเชื่อว่าไม่ต่ำกว่าร้อยรายค่ะ
ว่าเหมือนเหมือนเลิกตีขาดไปแล้วอะค่ะตีขาดกับแฟนไปแล้ว
เขาพยายามเตือนเราแต่
บล็อก ปิดการติดต่อกับแฟนเก่าทั้งหมด
ถ้าเรายังติดต่ออยู่ยังถือว่ายังคบกันอยู่เขาจะพูดคำนี้
เท่าที่เราทราบ หนูคิดว่าเป็นร้อยค่ะ เป็นร้อย นับร้อยค่ะ
เพราะเขาทำมายี่สิบปีแล้ว ตลอด มีพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอด
ค่ะ วันหนึ่งสามคนสี่คน เข้าไปนอนกับเขาอะ โอ้โห
เคยเจอกับผู้เสียหายคนอื่นไหมก็เพิ่งมาเคยเจอตอนหลัง
คือเขาจะพยายามไม่ให้แต่ละคนเจอกัน แล้วเคยได้ทักท้วงถามในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันมาบ้างไหม
ก็เคยถามค่ะแล้วเขาจะโวยวายเลยเขาจะโวยวายขึ้นมา
โอ้โห คุณผู้ชมคะ คือถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยอันนี้น่ากลัวเลยนะคุณกาย ครับ
ผู้หญิงไม่ใช่แค่คนเดียวที่เจอแบบนี้นะหลอกให้เข้าไปมีเพศสัมพันธ์ลักษณะวนเวียนกัน
คือไม่ขาดสายร้อยราย นะคะคุณเอเนี่ยบอกว่าหมอดูคนนี้เธอทราบว่ามีภรรยาอยู่แล้วด้วยสามคน ครับ
คนที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยชื่อพิมพ์ดีกรีนางงามระดับติดห้าคนสุดท้าย
ซึ่งภรรยาคนนี้หนีไปพร้อมกับหมอดูแล้วก็เลขาอีกหนึ่งคน
เชื่อว่าภรรยาทั้งสามคนมีส่วนรู้เห็น และยังมีพระสงฆ์อีกหนึ่งด้วยค่ะ
ที่คอยหลอกให้หญิงสาวมาร่วมทำบุญกับเขา
คุณเอบอกว่าถ้าใครมีปัญหาการเงิน
หมอดูคนนี้ก็จะใช้วิธีหลอกล่อเอารถมาจำนำ
แต่พอเอาเงินมาถ่ายถอนก็ไม่ยอมคืนรถให้
แล้วก็ยังทราบว่าในบ้านของภรรยาที่เป็นอดีตนางงาม
มีรถซุปเปอร์คาร์และรถหรูจอดอยู่นับสิบคัน ครับ

ก็ให้คุณเอเอาพยานหลักฐานต่างรวมทั้งสลิปการโอนเงิน

บอกเอามางั้นมารวมกันมาดำเนินมาแจ้งความดำเนินคดีด้วยกัน
เพื่อเอาผิดกับหมอดูคนนี้แล้วค่ะ
อื ม โอ้
เห็นบอกในข่าวบอกว่าชื่อพิมพ์ใช่ไหมฮะ
กวดนางงาม ในระดับติด top ไฟว์เนี่ย ใช่ ใช่
เวทีดังกล่าวเนี่ยปีห้าเจ็ดที่ผ่านมานี่
จนถึงตอนนี้ก็สักไม่ถึงสิบปีใช่ไหมนะครับ

ล่าสุดครับวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับ
บอกว่าตำรวจสพท่าม่วงครับฝ่ายปกครอง

ในตะบนท่าล้ออำเภอท่าม่วงนะครับ เจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวนั้นมีการตรวจสอบข้อมูลฮะ
พบว่าอาจารย์หนึ่งหรือว่าหมอหนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตปลัดเทศบาลตำบลวังโพอำเภอไทรโยค
แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่ได้มีการร้องเรียนจริงนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยทางนายอำเภอท่าม่วงครับ
มาร่วมตรวจสอบแล้วก็บอกว่ายังดำเนินการใดๆไม่ได้นะฮะเพราะไม่แน่ใจว่าผู้เสียหายนั้นได้มีการแจ้งความร้องทุกข์แล้วหรือยัง
จึงทำได้เพียงแค่สอบถามข้อมูลรายละเอียดเอาไว้ก่อนเท่านั้นนะครับ
ขณะที่ทางผู้สื่อข่าวนั้นสอบถามกับประชาชนที่เขาอยู่แถวนั้นครับโดยเอารูปถ่ายบุคคลที่โดนร้องเรียนเนี่ยให้กับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นดู
เขายืนยันนะฮะบอกว่าเป็นอาจารย์หนึ่งจริงครับแล้วก็บอกว่าโอ้โหลูกศิษย์ลูก หาเนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะ อืม
มาที่สำนักแห่งนี้ครับมาเยอะเลยโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ยอมรับว่าไม่เคยเห็นตัวอาจารย์หนึ่งมานานกว่าสัปดาห์แล้วนะครับ
ส่วนที่ผ่านมาครับชาวบ้านเขาบอกว่าอาจารย์เนี่ยมักจะแจกข้าวของข้าวสารเครื่องใช้ให้กับชาวบ้านละแวกนั้นเป็นประจำครับ
ส่วนที่มีข่าวร้องเรียนชาวบ้านก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องมันเป็นยังไงฮะ อืม
รู้เนอะแต่ว่าอาจารย์เขาแบบเขาดีนะในสายตาชาวบ้านนะแต่ว่าคนอื่นเราไม่รู้ไง เขาอยู่มานานยังตรงที่ตรงเนี้ย นานแล้วมีคนมาถามหาเขาเยอะนะมาดูอะ มันนับไม่ถูกหรอกมันนาน
นเขาอยู่มานาน เกือบเกือบไปแล้วอืม กับที่เขาออกไปว่าไปลองลวงลอกเนี่ยอย่างที่ที่สัมผัสกับอาจารย์มาเนี่ย มีเรามีความเชื่อยังไงบ้าง อันนั้นเราก็ไม่รู้ว่าสิเพราะว่า
เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเรา อืมเราไม่รู้หรอก
นี่แหละค่ะก็ในกรณีนี้อย่างที่บอกนะคะที่นักธุรกิจคนนี้บอกว่า
มีผู้หญิงตกเป็นเหยื่อกว่าร้อยราย อันนี้น่าสนใจมากจริงๆนะคะครับ
แล้วปรากฏว่ามีอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนนึงมาร้องกับสื่อบอกว่า
กับหมอดูนี่แหละค่ะเธอตั้งคันกับหมอดูรายนี้ด้วยค่ะ
ที่ท่าม่วงกาญจนบุรีเธอใช้ชื่อว่าใช้ชื่อเรียกหมอดูคนนี้ว่าอาจารย์หนึ่งนะคะ
คือสมมุติว่าเธอชื่อคุณคุณบีก็แล้วกันนะคะ
บอกว่าเมื่อมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยไปดูดวงที่สำนักนี้แหละ
แล้วก็ปรากฏว่าอาจารย์หนึ่งทักอะไรก็แม่นไปหมดแนะนำให้เธอไปบวชชีพราม
ช่วงนั้นเนี่ยอาจารย์หนึ่งชวนไปกินข้าวแล้วหลังจากนั้นก็อาคบหาดูใจกันในฐานะแฟน
จนกระทั่งสิงหาคมที่ผ่านมาอาจารย์หนึ่งไปทำบุญที่เชียงใหม่
ก็เห็นผู้หญิงคนนึงมาถ่ายรูปท่าทางสนิทสนมนะคุณบีก็เลยเข้าไปถาม
ดูว่าอ้าวแล้วคนนี้เป็นใครปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้
คือเหยื่อคนที่เป็นนักธุรกิจสูญเงินไป สิบสี่ ล้านที่เราเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ ครับ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังได้ข้อมูลว่าอาจารย์นั้นมีภรรยาเป็น
ตัวเป็นตนถึงสามคนมีทั้งจดทะเบียนและไม่จดทะเบียน
อันนี้ข้อมูลของเหยื่อให้มาตรงกันนะคะว่า
อาจารย์คนนี้มีภรรยาสามคนแล้วเหยื่อได้เห็นเหยื่อด้วยกันเองนะคะ
เธอก็เลยไปถามอาจารย์หนึ่งก็ได้คำตอบว่า
กำลังจะเลิกกันแล้วขอให้อดทนรอหน่อย
เธอก็ยอมเชื่อใจแล้วก็รอ
ผ่านไปพักหนึ่งมาตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยตั้งท้อง
กลับไปบอกอาจารย์หนึ่งอาจารย์หนึ่งบอกว่า

แต่ถ้าอยากเก็บไว้ก็เลี้ยงดูเองและห้ามมาฟ้องร้องทีหลังด้วย
แล้วเธอบอกว่าสุดท้ายอาจารย์หนึ่งคนนี้เนี่ย
ซื้อยาขับมาให้เธอกินและเธอแท้งลูกค่ะ
คุณบีเนี่ยนะคะบอกว่าอาจารย์หนึ่งเนี่ยคิดว่าเธอตั้งท้องเพื่อผูกมัดเขา
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่รู้จะหาหลักฐานอะไร
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับเธอเป็นคนสมยอมเอง
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมมีผู้เสียหายพยายามผู้เสียหายจำนวนนึงเนี่ย
เขาพยายามติดต่อหากันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกันค่ะ
พยานหลักฐานต่างเอามารวมกัน
เพื่อที่จะเตรียมฟ้องหมอดูคนนี้ที่เขาเรียกว่าอาจารย์หนึ่ง
คาดว่านะคะผู้เสียหายทั้งหมดนั้นมีมากถึงหนึ่งร้อยคนทีเดียวค่ะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะเพราะว่าผู้เสียหายเป็นผู้หญิง
ที่ถูกหลอกมีเพศสัมพันธ์ถูกหลอกเงินมากกว่าร้อยคนนะคะ นะครับ
คุณผู้ชมครับไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็น